มีเรื่องราวที่น่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวนะฮะที่เขาเป็นพยาบาลมาจากจังหวัดสตูล ค่ะ
เขาก็มาเที่ยวพักรีสอร์ทริมแม่น้ำแม่น้ำเพชรนะ
รั้วแม่น้ำเพชรชบุรีอยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
แถวนั้นก็จะมีรีสกรีสอร์ทอยู่ริมน้ำมีสะพานข้ามแม่น้ำเพชรด้วย
แล้วก็แน่นอนว่าเขาก็จะมีบริการเรือยาง ร่อง ร่องแม่น้ำร่องเรืออะไรพวกนี้นะครับ ค่ะเหมือน ล่องแก่งอะไรกันมา
การล่องเรือนี่เขาก็ให้นักท่องเที่ยวใส่ชูชีพ แต่ทีนี้คณะของพยาบาลที่เสียชีวิต ใช่ค่ะ
ซึ่งเดินทางมาจากสตูนเนี่ยเขามากับเพื่อนและครอบครัวกว่าสามสิบคนนะครับ
เที่ยวที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีแล้วก็มาที่รีสอร์ทนะครับ
ปรากฏว่านั่งเรือยางไปนะแล้วเรือยางที่ล่องไปตามแม่น้ำแบบนี้
เขาเรียกว่าร่องแก่งไปชนต่อหม้อเนี่ยต่อหม้อสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
ปรากฏว่าเรือล่ม คนก็ตกลงน้ำนะครับมีชูชีพก็ตะเกียกตะกายกันขึ้นมา
พลเมืองดีก็ไปช่วย แต่ว่าพยาบาลที่เสียชีวิต เสื้อชูชีพ
ไปถูกไอ้กิ่งไม้ใต้น้ำตรงแถวต่อหม้อมันเกี่ยวไว้ ขึ้นมาไม่ได้
ก็คงจะปลดไม่ทันด้วยนะที่สุดแล้วเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นภาพช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้าน
ช่วยกันนำร่างของนางสาวจุธามาศหลังยานายอายุสี่สิบหกปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลควรโดนจังหวัดสตูน
ช่วยกันนำขึ้นมาจากแม่น้ำเพชรบุรีนะครับที่บริเวณบ้านวังนางนวล
ในพื้นที่ตำบลแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
หลังจากที่นางสาวจุธามาศ มา นั่งเรือล่องแก่งกับครอบครัวนะครับ
โดยมาเที่ยวที่นี่นะครับนั่งเรือร่องแก่งไปแล้วประสบอุบัติเหตุ
เรือยางชนต่อหม้อทำให้ตกน้ำกันหมดแล้วเสื้อชูชีพของนางสาว จุธามาศนะฮะ
ก็ไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ที่อยู่ในน้ำบริเวณเสาต่อหม้อทำให้จมน้ำเสียชีวิต
โอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะครับ
แล้ว ผู้ตายเป็นชาวมุสลิมนะครับญาติก็เลยรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสตูนเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าผู้เสียชีวิต
เที่ยวพร้อมกับเพื่อนและครอบครัวประมาณสามสิบคนมีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
เหมารถทัวร์มาจากสตูนนะครับ มาตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมก็มาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แถวริมน้ำนี่แหละในพื้นที่แก่งกระจาน
เช้าวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายและคณะเช่าเหมาเรือยางสามลำเพื่อล่องน้ำในแม่น้ำเพชรชบุรี
แต่ละลำก็นั่งได้ประมาณแปดถึงสิบคนนะครับ
ก็ลงเรือจากริมน้ำเพชรบุรีด้านหน้ารีสอร์ทนะซึ่งผู้เสียชีวิตกับลูกอีกสองคนเนี่ย
นั่งร่องเรือลำเดียวกันมีเจ้าหน้าที่ควบคุมท้ายเรือ
รวมแล้วนั่งกันอยู่แปดคนในเรือลำนี้สวมเสื้อชูชีพกันทุกคนนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นลักษณะแบบนี้จนมาถึงจุดทางโค้งก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำเพชร
บ้านวังนางนวลกระแสน้ำแรงมากแล้วก็พัดพาเรือของผู้เสียชีวิตออกนอกเส้นทางน้ำ
เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมท้ายเรือก็พยายามคัดท้ายเรือ
แต่ว่าไม่สามารถต้านกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวได้
เกียกตะกายกันไหว้เข้าหาฝั่งเพราะว่ามีชูชีพแล้วมีพลเมืองดีแถวนั้นเขาเห็น
ตัวไปติดอยู่กับกิ่งไม้ที่อยู่ใต้น้ำบริเวณเสาต่อหม้อ
กิ่งไม้เกี่ยวชูชีพเอาไว้ทำให้ขึ้นมาไม่ได้

เจ้าของเรือค่ะชื่อว่านางเพ็ญศรีจันแก้วอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขานั่งกินข้าวอยู่ที่บ้าน
ก็คนที่พายเรือลำเกิดเหตุนี่แหละ
โทรไปแจ้งว่าเรือล่มนักท่องเที่ยวตาย
โอ้โหเธอเป็นลมเลยนะ

บอกว่าพอได้สติก็รีบไปที่เกิดเหตุเพื่อให้ความช่วยเหลือนะคะ
บอกว่ายินดีรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าก่อนให้นักท่องเที่ยวลงเรือล่องแก่ง
กำชับเรื่องความปลอดภัยทุกครั้ง
คือต้องใส่เสื้อชูชีพ
และต้องมีเจ้าหน้าที่พายเรือไปด้วยทุกครั้ง
ที่ผ่านมากรณีเรือชนต่อหม้อแล้วพลิกคว่ำ

ทางเจ้าของเรือบอกว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องปกติของการล่องแก่ง
ว่าต้องไปอาจจะมีพลิกคว่ำบ้างอะไรแบบนี้
คือถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพของกระแสน้ำเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เห็นไหมท่านจะเห็นว่าถ้าเป็นช่วงปกติที่ไม่มีสะพานข้ามเนี่ย
เดี๋ยวจะมีภาพจุดที่เป็นภาพกว้างที่ท่านเห็นนะนะ

เขาจะต้องคัดท้ายไม่ให้เรือยางชนสะพาน
แล้วก็ตรงต่อหม้อสะพานมันก็จะมีกิ่งไม้มีอะไรขวางทางน้ำอยู่ในระดับหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ที่พายเรือร่องแก่งพานักท่องเที่ยวไปก็ต้องเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญขนาดไหนเขาบอกว่ามันชนบ่อยค่ะ

แต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไม่เกิดการสูญเสียนะคะ
เพราะว่าทุกคนมีชูชีพก็ลอยขึ้นมาได้
แต่ว่ากรณีล่าสุดนี้ก็เป็นเพราะกิ่งไม้ที่ลอยมากับน้ำในช่วงน้ำท่วมแล้วพัดไปติดที่ต่อหม้อค่ะ
ก็เลยไปเกี่ยวกับเสื้อชูชีพของนักท่องเที่ยวคนนี้
ก็เลยติดอยู่ในน้ำจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองออกมาได้นะคะ
เพิ่มที่หาชูชีพไปเถอะค่ะ
ว่าไม่มีใครพาดดิ่งลงไปข้างล่าง
คือดิ่งไปโดนไม้เข้าไม้มันเสียบด้านหลังเสื้อชูชีพนะคะ

เขาก็ลอยขึ้นน้ำกันหมดนะคะ
คือลอยเข้าฝั่งกันได้ทั้งหมดนะคะเสร็จแล้วพอลอยเข้าฝั่งเสร็จแล้วเขาเช็คว่า
มันหายไปคนนึงคือคนหายไปคนนึง

ช่วยกันดำข้างเคียงก็มาช่วยกันดำน้ำ
ดำหานะคะเสร็จแล้วคนที่นั่งในเรือด้วยกันเขาก็หาเสร็จแล้ว
ขึ้นไปบนสะพานแล้วมองลงมาถึงเห็นนะคะ

เรือล้มเรือฟ่ำอะไรเนี่ยคือมันเรื่องปกตินะคะ
ที่ว่าคือพอล้มไปมันก็ลอยน้ำนะคะ
มันมีชูชีพเซฟอยู่แล้วพอตกน้ำป้อมไปมันก็ลอยน้ำขึ้นมานะคะ
คือเขาเซฟเอาไว้แล้วนะคะป้องกันไว้อย่างดี
คือมันมีกิ่งไม้ตอนช่วงน้ำท่วมมันพัดมาติดอยู่ที่เสาตาหม้อข้างใต้
ไม่เห็นนะคะไม่มีใครเห็น
คือไม่เห็นจริงว่ามันมีไม้อยู่ข้างใต้นะคะ
คือในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าผู้ตายจะเป็นยังไงนะ
อาจจะพยายามที่จะปลดชูชีพแล้วแต่ปลดไม่ได้
หรือว่าอาจจะตกใจมากจนไม่สามารถปลดชูชีพแล้วก็พุ่งขึ้นมาเหนือน้ำได้
แล้วก็เป็นช่วงชุลมุนคนที่ลอยคออยู่ก็พยายามขึ้นมาจากน้ำ

ไม่รู้ใครเป็นใครก็ติดอยู่ข้างใต้น้ำคนนึงอย่างนี้ค่ะ
มีร้านขายของชำอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะ
เปิดร้านขายของชำชื่อว่านายบุญเสริมหมอนทองอายุหกสิบสี่นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาทำอาหารอยู่

นักท่องเที่ยวก็พากันไหลไปตามน้ำ
ตอนนั้นไม่คิดว่าจะมีคนเสียชีวิต
เพราะก่อนหน้านี้เรือไปชนต่อหม้อตรงนี้ สามสี่ ครั้งแล้วนะคะ
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่มีใครบาดเจ็บอะไร
ช่วงเดือนสิงหาคมมีน้ำท่วม
พื้นที่เหนือเขื่อนแก่งกระจาน
ก็เลยได้รับผลกระทบจากมวลน้ำป่า

ก็เลยมีกิ่งไม้ต่างอยู่ที่ต่อหม้อสะพานเยอะนะคะ

เขาก็ลอยตามเรือกันไป

เสื้อชูชีพมันก็คงจะไปติดไม้อะ

มาติดมาติดมาติดอะไรพันเนี้ย

คนเขาก็ผายออกช่องกลางนู่น

หลังเกิดเหตุชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ก็

กิ่งไม้ท่อนไม้ที่ไหลมาตามน้ำ

เอาขึ้นมาให้หมดแล้ววางไว้ริมตลิ่งนะครับ

พบว่ามันมีทั้งท่อนไม้ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก

เป็นปกตินะฮะกระแสน้ำก็เชี่ยวอยู่

แต่ก็ไหลเชี่ยวนะนักท่องเที่ยวก็ยังมาเล่นน้ำกันตามปกตินะครับ

พนักงานสอบสวนสพแก่งกระจาน

เดี๋ยวต้องสืบสวนให้ชัดเจนแล้วก็ละเอียดก่อนว่า